คุณเชิดล็อกแสลงนั่นเองค่ะ

อันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตตามต่างจังหวัดนะคะ

โดยเฉพาะช่วงที่ลูกชายของคุณเชิดนะคะก็บวชหน้าไฟเนี่ยแหละค่ะ

มาร้องเพลงเนี่ยค่ะภาวะแทรกซ้อนสมองเบอร์

เดี๋ยวไปฟังค่ะก็มีคนแบบเขาอะไรให้เงินนะคะ

ที่เห็นด้านหลังก็คือภรรยานะคะคุณคุณปาริชาตินั่นเองนะคะ

บ่ายวันนี้นะคะครอบครัวก็ได้จัดพิธีชาปนกิจศพค่ะ
นี้ก็ได้มีครูเพลงรวมไปถึงเพื่อนร่วมวงการนะคะ

เป็นครั้งสุดท้ายอย่างเนืองแน่นนะคะท่ามกลาง

ก็ทางบันเทิงไทยรัฐก็ขอแสงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ว่าพี่เชิดของเราเนี่ยก็สร้างความสุขนะคะ